ปีใหม่หลายคนก็อยากจะไปวัด
พูดถึงวัดที่ภาคใต้วัดมหาธาตุ
ใช่ครับวัดมหาธาตุนะครับ
ตอนนี้นะครับทางด้านของนักวิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
เร่งผลักดันวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกให้ทันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เผยแผนบริหารจัดการลดสองปัจจัยเสี่ยง
ที่กระทบกับเรื่องของแหล่งมรดกโลกครับ
โดยประธานคณะกรรมการวิชาการโครงการวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

กล่าวว่าการเสนอเอกสารรายละเอียดวัดพระมหาธาตุขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ในรอบนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
ร้อยหกสิบ บอกว่าน่าจะไม่ทันนะ
แต่มั่นใจว่าวัดพระมหาธาตุจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
เพราะมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือ
สโกทั้งหมด สาม ข้อจากทั้งหมด สิบ ข้ออะฟังเสียงทางด้านของประธานคณะกรรมการวิชาการโครงการวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารสู่มรดกโลกกันหน่อยครับ
คุณค่าที่โดดเด่นของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ให้แก่เจดีอื่นที่มีอยู่ในประเทศไทยในเวลานี้
ไม่ว่าจะเป็นเจดีในจังหวัดภาคใต้ จังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชรหรือบริเวณข้างเคียง
แล้วก็เจดีเหล่านี้ได้ส่งแบบต่อมายังอายุทยามาถึงรัตนโกศิลป์ในปัจจุบัน
นี่คือข้อจุดเด่นที่ตรงกับข้อสอง
ส่วนข้อสี่ก็คือสถูปเจดีย์องค์นี้เป็นสถูปเจดีย์ที่มีความสำคัญ
ในเรื่องของการสร้าง พุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาขึ้นในดินแดนประเทศไทยเป็นแห่งแรก
มีประเพณีที่ดึงให้ผู้คนทั้งหลายได้เข้ามาสักการะพระธาตุเจดีย์องค์นี้
พูดง่ายก็คือพระเจดีองค์นี้เป็นศูนย์กลางการเรียกศรัทธาของประชาชน
อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาร่วมแปดร้อยปีเรียกว่าประเพณีแห่พระขึ้นธาตุ
ซึ่งข้อมูลในการนำเสนอเรื่องมรดกโลกสำหรับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนี้
ตอนนี้หน่วยงานต่างได้ใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์มาช่วยกันผลักดันด้วยนะครับโดย
วิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ได้ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
จัดทำแผนจัดการอนุรักษ์และคุ้มครองแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม
วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมกับแผนบริหารจัดการลดสองปัจจัยเสี่ยง
เรื่องของการคุกคามจากมนุษย์และการคุกคามโดยธรรมชาติ
เพื่อให้วัดได้รับการปกป้องและก็คุ้มครองอย่างยั่งยืน
ตามมาตรการที่เหมาะสมนะครับ
ตอนนี้แผนการจัดการที่จะพิจารณานี้นะคะอยู่ระหว่างความการตรวจสอบความถูกต้องขั้นตอนสุดท้าย
ก็คาดว่าจะเสนอคณะกรรมการมรดกโลกได้ในกุมภาพันธ์ สองพัน
และนอกจากวัดพระมหาธาตุนี้แล้วนะคะไทยก็เตรียมเสนอแหล่งมรดกในประเทศอีกสี่แห่งด้วย
ก็คือเส้นทางวัฒนธรรมพิมายประสาทพนมรุ้งประสาทเมืองต่ำ
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทเชียงใหม่เมืองหลวงแห่งล้านนา
และพื้นที่ลุ่มป่าแก่งกระจานนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้นะครับ
ถือว่าได้รับการบรรจุอยู่ในบัญชีการเตรียมการ
มติของคณะกรรมการมรดกโลก
ครั้งที่ สามสิบเจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ดังนั้นในช่วงหลังจากที่เขามีการบรรจุเรื่องของการเตรียมเข้าการเป็นมรดกโลก
เตรียมการแล้วนะครับประเทศไทยก็ต้องนำเสนอข้อมูล
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นไป เตรียมความพร้อมว่าของเรามีดีมีเด่นอะไรยังไง
มีความถูกต้องมีความชัดเจนอย่างไร
แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการนี้แหละครับ
แล้วก็อย่างบอกว่าคณะกรรมการอาจจะพร้อมในการเสนอข้อมูลทั้งหมด

ใช่แล้วค่ะซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง
ไม่ใช่แค่คนนครศรีธรรมราชที่นิยมจะไปไหว้พระที่นั่น

คนทั่วประเทศก็นิยมไป
ครับผมก็อยากให้ได้รับการพิจารณาเป็นมรดกโลก
แล้วก็คณะกรรมการเขาทำงานเต็มที่นะ